กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็แจ้งท่านผู้ชมไว้ก่อนล่วงหน้านะฮะ
วันนี้เราจะไปกันไวหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะจบรายการที่สามทุ่มครึ่ง
ค่ะ นะเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดศึกวันแชมเปี้ยนชิพให้ท่านชมนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยแหละครับเราเริ่มต้นช่วงนี้ด้วยการติดตามความคืบหน้า
คดีของเจ๊นกที่จังหวัดตรังอย่างที่ทราบนะครับ
เมื่อวานนี้พบศพเจ๊นกอยู่ในสวนสาธารณะที่เป็นสระน้ำ เจ๊นกนี่เป็นนักธุรกิจ ค่ะ
ก็มาได้สามีใหม่อยู่ที่จังหวัดตรังมาทำธุรกิจอยู่ที่นี่
เมื่อวานนี้เนี่ยมีคนไปพบศพอยู่ในสระน้ำของสวนสาธารณะ
ค่ำของเมื่อวันก่อนแล้วก็ลากรถขึ้นมาเมื่อวานนี้
รถกระบะของเจ๊นกก็จมน้ำลงไปด้วย
คนที่ให้การต่างกับตำรวจเนี่ยคือสามีที่ชื่อว่าบังหนวด

ตำรวจบอกว่าเงื่อนเวลาเนี่ยมันต้องไปไล่กันต่อนะครับ
เจ๊นกชื่อจริงคือนางสาวชาลิสาขวัญพงดีนะครับ
มาทำธุรกิจแปรรูปไม้สะดาวเทียมกับสามีที่จังหวัดตรังนะ
รถกระบะตกน้ำตรงนี้คือสวนสาธารณะหนองใส่
ในพื้นที่บ้านหนองขอนตำบลในควร อำเภอย่าน
ตาขาวจังหวัดตรังนะฮะช่วงกลางดึกของคืนวันก่อนแล้วครับ

ที่มีการพบศพแล้วก็นำรถกระบะขึ้นมา
แถวนี้ชาวบ้านเรียกว่าหนองไซ ค่ะ นะพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกหนองไซนะครับ
เรื่องการเจอศพเนี่ย ตอนที่ไปพบศพเจ๊นกเนี่ย
ศพลอยคว่ำหน้าอยู่ที่ผิวน้ำลอยออกมานอกรถแล้วนะฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคนขับรถไปแล้วรถถลายพุ่งตกลงน้ำเนี่ย
ถ้าตามปกติที่เราเห็นข่าวกันมาศพควรจะอยู่ในรถ ก็คือจมไปกับรถ
แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้เจ๊นกอาจจะเปิดประตงประตู
แล้วก็พยายามจะหนีออกมาแต่สุดท้ายแล้วไม่ทันการหรือเปล่า
จมน้ำเสียชีวิตอ่าศพลอยขึ้นมาก่อนนะครับ
รถเนี่ยจมลงไปก้นสระนะไฟหน้ายังติดอยู่นะครับ
มีถุงที่เพิ่งไปซื้อของมาจากห้างเนี่ยลอยอยู่เต็มไปหมด
กระจายอยู่บนผิวน้ำชนะสูตรเบื้องต้นไม่พบบาดแผลตามร่างกายนะครับ
แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
มีรอยจ้ำเขียวแถวลำตัวนะเป็นลักษณะของการจมน้ำขาดอากาศหายใจ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ทำร้ายร่างกายคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าหกถึงสิบสองชั่วโมงก่อนมีผู้มาเจอศพ อืม
แต่ตำรวจบอกว่าบังหนูดสามี บอกว่าเนี่ยผมเพิ่งแยกกันเมื่อทุ่มสองทุ่มเนี่ย
สองชั่วโมงเองนะจากตอนจากที่หลังจากนั้นแล้วเจอศพตอนสี่ทุ่มเนี่ย
ก็เท่ากับแค่สองชั่วโมงแต่ทำไมผลชนะสูตรเบื้องต้น
พบว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงอืม
ไปเสียชีวิตมาจากที่ไหนแล้วฆาตกรรมอำพลางหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้หรือว่าความคลาดเคลื่อนของการชนะสูตรเบื้องต้น
มันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ต้องรอผลอย่างละเอียดนะครับ
นักประดาน้ำนอกจากนำศพของเจ๊นกขึ้นมา ต้องไปลากรถขึ้นมาด้วยนะครับ
รถกระบะนะฮะต้องรออีกวันหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้ นะฮะ ค่ะ
เจอศพช่วงค่ำเมื่อวันก่อนนี่จมไปทั้งคันอย่างนี้ มิดเลยนะ
ลากดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ คือหนองไซเนี่ยเป็นสวนสาธารณะแล้วก็มีสระน้ำใหญ่เนี่ย
ความจริงไม่ไกลจากสวนปามของเจ๊นกนะฮะ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ค่ะ
ใช้เวลาอยู่สามชั่วโมงก็เอารถขึ้นมาได้น้ำนี่ลึกห้าหกเมตรนะฮะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นว่าโอ้โหทำไมจมไปทั้งคันเนี่ย
ห้าหกเมตรนะครับ ห่างจากฝั่งสักยี่สิบกว่าเมตรนะครับ
จุดที่รถกระบะเนี่ยพุ่งตกลงไปนะครับ
ทพุเท่าถอถุงห้าแปดเก้าหกกรุงเทพมหานคร
สภาพรถกระจกฝั่งคนขับถูกลดลงจนสุด

มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่เจ๊นกอาจจะเปิดกระจกแล้วก็พยายามจะออกมาหรือเปล่า
ปกติแล้วถ้ารถจมน้ำเนี่ยระบบไฟฟ้าในรถมันจะหยุดทำงานนะ
แต่ช่วงเวลาหนึ่งถ้าเกิดเร็วเนี่ยยังพอกดทัน
กุญแจยังเสียบอยู่ที่จุดสตาร์ท
รถมีร่องรอยถูกกระแทกนะฮะแถวแก้มรถด้านซ้ายเนี่ยมีรอยบุบ
ล้อหน้าเนี่ยหักเลี้ยวค้างอยู่ประมาณหนึ่งรอบพวงมาลัย

คือนักประดาน้ำเนี่ยตั้งข้อสังเกตเรื่องการพบศพความผิดปกติแบบนี้

ศพลอยอยู่บนผิวน้ำทั้งทั้งที่เพิ่งเสียชีวิต

ซึ่งมีความเป็นไปได้น้อยมาก ตามประสบการณ์ของกู้ภัยของนักประดาน้ำ
เวลาไปช่วยศพจมน้ำเนี่ยในน้ำยิ่งน้ำจืดแบบนี้นะ
นี่ไม่ใช่ทะเลนะกว่าจะลอยเนี่ยสามวัน
ส่วนสภาพน้ำข้างล่างมันขุ่นระยะการมองเห็นแค่หนึ่งเมตร
ใช้เวลาหารถเนี่ยหาตั้งสามชั่วโมง ตอนพบศพเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
พี่ที่เล่าให้เราฟังบอกว่าก็ไม่ได้มาถึงแล้วเจอเลย
คือมีชาวบ้านเนี่ยไปเจอชาวบ้านเนี่ยมาบอกสภาพรถช่วงล่างเนี่ย
สาเหตุที่ใช้เวลานานในการนำรถขึ้นมาก็เนื่องจากตอนนั้นไม่รู้
ตำแหน่งที่แน่นอนค่ะแต่ศพเจ๊นกที่ได้ก่อนเพราะว่าลอยขึ้นมา
สภาพข้างล่างน้ำขุ่นครับ
ทัศนะทัศนะที่มองเห็นนะครับ ไม่ถึงหนึ่งเมตร แล้วก็ข้างล่างมัน
เป็นโคนเป็นตมด้วยครับแล้วก็ ใช้เวลาหาอยู่ประมาณประมาณประมาณสาม
ชั่วโมงครับประมาณสามชั่วโมง ก็ไปเจอตรงตรงทิศตรงที่ว่าชาวบ้าน
เขาบอกเลยครับอยู่ตรงนั้นเลยครับสภาพรถก็ก็ ช่วงล่างจมโคนอยู่
ครับแล้วก็ได้ทำการลากกู้ขึ้นมาสาเหตุที่ว่าสาเหตุที่ว่าเราทำการค้นหานาน
ก็เพราะว่าเราไม่รู้จุดที่แน่นอนเพราะว่าจากจากสถานการณ์เมื่อคืนนี้ครับ
ที่ว่าเขามามารับศพผู้เสียชีวิตตรงนี้ ทางหน่วยเราไม่ได้มาด้วย
แล้วก็ไม่ได้มาดูจุดเกิดเหตุเขาบอกว่ามีแสงไฟอยู่ใต้น้ำ
ก็เราไม่ได้มาดูว่าอยู่ตรงไหน พื้นที่ตรงนี้อยู่ในท้องที่ของสภบ้านในควรนะครับ
จังหวัดตรังนะครับสามีของเจ๊นกคือบังหนูดนะฮะ
ชื่อจริงคือนายสัญชัยนิรันรัฐบังหนูดอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
เป็นผู้ที่อยู่กับเจ๊นกเป็นคนสุดท้ายนี่คือบังหนูดนะฮะ
ที่ใส่เสื้อเชิดแขนสั้นผ้าขาวม้าพาดไหล่อยู่เนี่ยครับ
นี่ฮะบังหนูดนะครับบังหนูดบอกกับตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
ขับรถไปกับเจ๊นกขับกระบะคันที่จมในน้ำนี่แหละ
ไปซื้อของที่ห้างในตัวเมืองตรังอืม
แล้วตอนนั้นก็ต้องรีบเดินทางกลับนะเพราะว่าลูกน้องเนี่ยโทรมาบอก
ควายมันหลุดควายที่เลี้ยงไว้มันหลุด อ่า ควายหลุดเหรอคะ
มันหลงฝูงไปจนมาถึงสระน้ำตรงเนี้ย
เป็นสวนสาธารณะบังหนูดบอกได้ลงจากรถอืม
เพื่อไปขับกระบะอีกคันนึงเป็นสีดำสี่ประตู ฮะ
คือจอดรถทิ้งไว้ตรงนั้นอยู่แล้วเหรอคะ ใช่
แล้วก็บอกให้เจ๊นกเนี่ยขับกระบะที่ขับไปซื้อของกันเนี่ย
ส่วนเขาเนี่ยต้องขับอีกคันนึงเพื่อรีบไปตามหาควาย
ตอนนั้นก็ขับรถออกไปกับลูกน้องเพื่อตามหาควาย
ปรากฏว่าขับขับไปรถยางรั่วอีก

ไปเอากุญแจจักรยานยนต์ที่อยู่กับเจ๊นก

ปรากฏว่าลูกน้องเนี่ยไปถึงบ้าน

หลังจากที่แยกกันไปเอ๊ะทำไมยังไม่กลับบ้าน
ลูกน้องก็เลยขับรถวนมาหาแถวสระน้ำแถวนั้น

หาพักใหญ่ เห็นว่าเอ๊ะทำไมไอ้พวกถุงที่ซื้อจากห้างอะ
มันลอยอยู่บนน้ำเต็มไปหมดเลย

ร่างของเจ๊นกก็ลอยขึ้นมา
หนูดบอกว่าเจ๊นกเนี่ยภรรยาเนี่ยขับรถกระบะไม่ชำนาญนะฮะ

ออกนอกเบืองบังหนูดจะเป็นคนขับ
นี่ยังไม่รู้เลยว่าพอเปลี่ยนกันแล้วเนี่ยว่า
หนูดไม่ได้ขับแล้วเพราะต้องขับอีกคันหนึ่งไปตามควาย

คือรู้ว่าภรรยาขับรถไม่แข็งแต่ว่าต้องรีบไปตามควาย

แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตกลงไปได้ยังไง

อันนี้ตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมครับ

รถที่จอดอยู่บนถนนเรียบขอบสระเนี่ย

คาดว่าเจ๊นกที่มาเปลี่ยนรถ

หรืออะไรยังไงนี่แหละนะแต่หน้ารถมันพุ่งลงไปใช่ไหมตอนที่เขาดึงขึ้นมาเนี่ย
มันดึงจากท้ายหรืออาจจะไปหมุนใต้น้ำก็ไม่รู้นะครับ
นี่ฮะ จากคำบอกเล่าของสามีของผู้ตายในคดีนี้เนี่ย
มันก็เกิดเงื่อนงำว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มีการตั้งข้อสงสัยจากทีมกู้ภัยว่า
ทำไมศพถึงลอยขึ้นบนผิวน้ำทันทีจะหลังจากที่รถจมน้ำ อ่า
กระจกฝั่งคนขับเปิดลงจนสุด
สามีผู้ตายบอกว่าตัวผู้ตายเองขับรถไม่แข็ง
คือถ้าเกิดจะเปิดเพื่อช่วยเหลือตัวเองออกจากรถ

ไฟฟ้าที่เหลืออยู่ มันลงไปแล้วมันจะเปิดได้ทันทีหรือเปล่า ค่ะ
หรือปกติคนเราต้องทุบต้องอะไรยังไงหรือเปล่า

ของผู้ตายลูกชายเขาอยู่นครสวรรค์นะฮะเป็นลูกกับสามีเก่านะครับชื่อนายนุวกูลเจริญขำนะครับบอกว่าติดใจสาเหตุการตายของแม่มากพอรู้ข่าวเนี่ยอยากจะมาที่จังหวัดตรังทันทีนะเพื่อจะมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วจะรอดูผลชนะสูตรอย่างละเอียดด้วยว่าสอดคล้องกับพยานหลักฐานต่างที่มีอยู่หรือเปล่า
แม่เนี่ยโทรหาล่าสุดคือยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
กลับบ้านที่นครสวรรค์แต่มันติดสถานการณ์โควิดนะ

ก่อนหน้านี้แม่เคยบอกว่าก็มีทะเลาะกันบ้าง
เพราะทำธุรกิจด้วยกันก็มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง

เลี้ยงวัวขายเลี้ยงรับซื้อวัวเลี้ยงควายอะไรก็ว่ากันไป

ก็ลงพื้นที่ไปสำรวจจุดเกิดเหตุตรงนี้
ว่ารักษณะเนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงค่ะ
รวมถึงไปไล่ดูกล้องวงจรปิดด้วย

ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบเก้านาทีค่ะ

ถูกต้องทุ่มยี่สิบเก้านาทีขับเข้าไป

มีรถกระบะสีดำของบังหนูดขับออกมา
ก็คือคันที่เขาบอกว่าเขาเข้าไปเปลี่ยนรถนะคะ

เนี่ยค่ะคล้อยหลังไปสิบนาทีรถคันนี้ออกมา
แต่ว่ารถคันที่ขับเข้าไปตอนแรกที่ว่าเปลี่ยนเป็นเจ๊นกแล้วอะ
คันนั้นเนี่ยไม่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
เพราะว่าบางหนวดบอกว่าให้เจ๊นกขับกลับบ้านเอง

หนูดบางหนูดก็บอกว่าไม่รู้แล้วเหมือนกันว่า
ภรรยาไปอีท่าไหนจนตกสระหรือยังไง
เพราะว่าก็แยกกันแล้วเปลี่ยนรถกันแล้ว

ก็ต้องให้ลูกน้องโทรบอกไปเอามอเตอร์ไซค

ถึงได้รู้ว่าภรรยายังกลับไม่ถึงบ้าน
ทีนี้พอเราไปไล่ดูภาพกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
ก็คือเจอข้อพิรุษตรงที่ว่า
ตอนจังหวะทุ่มยี่สิบเก้านาทีที่ผู้ตายบอกว่า

ตอนนั้นเนี่ยถ้าสังเกตที่พื้นก็คือ
พื้นมันยังแห้งอยู่คือฝนยังไม่ตกอืม

ก็คือเป็นช่วงเวลานี้ค่ะรถกู้ภัยเข้ามาหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ
ว่าเจอเจ๊นก นอนลอยเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำ ใช่ค่ะ
กู้ภัยเข้ามาบริเวณเนี้ยสามทุ่มสี่สิบสี่นาทีนะคะครับ
คุณนฤทธิก็เลยลองลงสระค่ะ ลงสระเลย
ลงไปดูในสระเลยอืมแต่ว่าก็มีอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเนี่ยมีช่องมีเชือกเพื่อความปลอดภัยนะคะ
เพราะว่าสระเนี่ยมันลึกมากจริงจริงประมาณห้าถึงหกเมตรโอ้ลึกมากฮะ
ลึกจริงค่ะคุณนฤทธิ์บอกว่ารถของเจ๊นกเนี่ยจมอยู่ห่างจากขอบสระประมาณยี่สิบเมตร

คืออยู่ห่างจากรถมากเหมือนกัน
ถ้าสมมุติว่านั่งอยู่ในรถแล้วจมลงไปพร้อมกันเนี่ย
มันไม่น่าจะอยู่ห่างจากรถที่เกิดเหตุมาก
แต่รถเนี่ยเลยขอบสระไปยี่สิบเมตรแต่เจ๊นกเนี่ยอยู่แบบปริ่มขอบสระเลย
ครับ คุณนฤทธิ์เนี่ยนะคะพอลองลงไปดูความลึก
ดูความชันของขอบสระแล้วก็สระน้ำแล้วเนี่ย ลงสำรวจดูเขาบอกว่าพื้นดินบริเวณขอบสระค่อนข้างจะลื่นนะคะ
แล้วก็มีหินเป็นจำนวนมากหินเนี่ยลักษณะเป็นเกล็ดแบบคมคมด้วย
ส่วนขอบสระก็อย่างที่เห็นเลยค่ะค่อนข้างที่จะชันอยู่นะคะ
แล้วลักษณะมันก็คือชันลงไปข้างล่างเรื่อยไม่ได้เป็นแอ่งกระทะที่จะจมลงไปแบบทีเดียวตู้มลงไปเลย
เหมือนกับค่อยค่อยถลายสไลด์ลงไปนะคะทีนี้พอลองลงไปในจุดที่ลึกที่สุดที่คุณนฤทธิสามารถไปได้
ต้องย้ำว่าคุณนฤทธิสามารถไปได้นะ ครับ เขาบอกว่าที่ความลึกประมาณสักสองเมตรเนี่ย
มันยังคงเป็นพื้นที่ลาดชันที่มันจะลึกลาดลงต่อไปอีก
แล้วพื้นด้านล่างที่เหยียบได้เนี่ยเป็นลักษณะดินกับหินแข็งไม่ใช่ดินโครน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหยียบแล้วเนี่ยมันมันไม่ดูดมันไม่จม
ทีนี้พอทดสอบแบบนี้แล้วคุณนฤทธิ์บอกว่า อืมทำไมศพถึงลอยขึ้นมาเกยอยู่ปริ่มขอบสระได้
ทั้งที่อย่างที่กู้ภัยเคยให้ข้อมูลเอาไว้ว่าถ้าจมน้ำเนี่ย
ปกติแล้วเนี่ยกว่าศพจะลอยขึ้นมาก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าจมปุ๊บลอยปั๊บ
แต่ตำรวจก็ยังคงสันนิษฐานนะคะว่าผู้ตายน่าจะขับรถตกลงไปในสระเองเพราะก่อนจะตกลงไปเนี่ย
มีการเปิดกระจกรถทิ้งเอาไว้อยู่แล้วพอเผลอเหยียบคันเร่งก็เลยอาจจะทำให้รถเนี่ยพุ่งลงน้ำทันที
ทีนี้พอรถตกน้ำก็อาจจะพยายามเอาตัวออกมาทางกระจกหน้าต่างที่เปิดเอาไว้
ก่อนที่จะพยายามตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งแต่ด้วยความชันแล้วก็ลื่นของขอบสระ
สระเนี่ยลึกหกเมตรขอบสระก็ชันและลื่นมากก็เลยอาจจะทำให้ขึ้นไปไม่ได้
แล้วก็เลยเสียชีวิตจากการจมน้ำ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณในสระนะครับ ความลึกประมาณที่ผมยืนอยู่เนี่ย
สักประมาณเมตรห้าสิบได้นะครับ ความสูงของผมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
เซนติเมตรนะครับ หากถ้าลองปล่อยเชือกแล้วก็ค่อยๆเดินลงมานะครับ
จะสังเกตนะครับว่าผมจะค่อยๆลงมาเรื่อยๆ
ซึ่งตอนนี้เท้ายังเหยียบพื้นอยู่นะครับ ลักษณะ ตั้งแต่สระลงมานะครับ
จะเป็นลักษณะแนวดินที่เป็นการชันสโลปลงมาเรื่อยๆนะครับ
ไม่มีเป็นแอ่งกระทะแต่อย่างใดนะฮะ ลงไปเรื่อยๆก็มันจะ
อันนี้ต้องย้ำก่อนว่าก็ทีมงานเตรียมการเอาไว้ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ
แล้วก็มีเชือกให้จับเอาไว้ด้วยเพื่อทดสอบดูเรื่องของ
พื้นสัมผัสด้านล่างแล้วก็ลักษณะความลาดชันของสระนะคะ
ก็จริงแต่ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นฆาตกรรมทิ้งนะคะ
เพราะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมศพเสียชีวิตไม่นาน
แต่ลอยขึ้นมาเร็วจังแล้วก็เรื่องของช่วงระยะเวลาการเสียชีวิตอีก
แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกถึงสิบสองชั่วโมง
แต่ถ้าฟังคำให้การของบังหนูเนี่ยมันเพียงแค่สองถึงสามชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ
เราได้คุยกับผู้ที่ไปเจอศพเจ๊นกคนแรกนะครับ
คือลูกน้องนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาให้ย่าวัว
ตัดย่าวัวให้บังหนูดทุกวันดูวัวให้ทุกวัน
กลับมาจากเอาย่าให้วัวเนี่ยไม่แน่ใจเรื่องเวลา
ก็ถามบังหนีดว่ารถไปไหน
แกบอกว่ารถเสียรถยางรั่ว ก็กลับมาเอาเครื่องมือ
แล้วก็บอกว่าให้ไปดูเจ๊ที่หน้าบ้านว่ารถอยู่ไหม
เอากุญแจรถเปิดเอาเครื่องมือในรถหน่อย
ก็ไปมาแล้วก็บอกว่าไม่เห็น
แกก็บอกว่าไปดูที่สระน้ำเพราะว่าเพิ่งแยกกันตรงนั้น
ก็ไปรอบแรกก็ไม่เจอนะฮะเพราะมันมืดมาก
พอถามคนแถวนั้นเขาบอกเขาก็ยังไม่เห็นนะฮะ
สุดท้ายเขาบอกเขาก็หาไปหามา
ทีนี้เนี่ยหาอยู่หลายรอบนะครับ
ไปเจอพวกสิ่งของต่างที่แบบเหมือนซื้อมาจากห้างอะ
ทีแรกยังคิดว่าเอ๊ะสงสัยใครมาทำหล่นอะไรในสระน้ำหรือเปล่า
เดินไปดูอีกทีนึงเห็นเจ๊นกนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
อายุรถรอหลัวแกรับเหมาเครื่องมือ
มึงลองไปแหล่เจตีหน้าบ้านนั้น
ว่าแกอยู่ไม้แล้วลูกเกรถเอารถมา

เอาเครื่องมือที่นี้แล้วไปได้เกโลรถกัน

ไปเลยที่ท่าน้ำที่ก็เรียกเปิดเตียนเพิ่งแยกกันที่ตรงนั้น
ผมก็ไปกลับไปรอบแรกก็

ผมไม่พบว่ามันมืดหมากเลยหมาก

ผมก็เดินล่าไปเรื่อยกับพวกรองเท้า

นี่เหมารถตู้มาจากนครสวรรค์นะครับมาเก็บข้าวของที่บ้านของเจ๊นก
ที่อยู่หน้าโรงแปรรูปไม้นะฮะ เพื่อกลับไปที่นครสวรรค์
ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรนะครับก็ยังเศร้าเสียใจอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บังหนูสามีเจ๊นกก็ยังไม่ขอเปิดเผยอะไรเพิ่มเติมนะครับบอกว่าตอนนี้ก็เครียดมาก
น้องสะพ้ายบอกว่าตอนนี้ศพเจ๊นกอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะครับ
พรุ่งนี้จะรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาแต่ว่าจะไป ตั้งศพกันอยู่ที่นครสวรรค์ที่บ้านของเจ๊นกนะ
เพราะว่าเพิ่งเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เองนะฮะ
บอกว่าจริงที่โบราณเนี่ยไอ้ชื่อหนองไซเนี่ยเขาเรียกกันมาแต่โบราณแล้ว
ชาวบ้านชอบไปหาปลากันในนี้เพราะว่ามันค่อนข้างอุดมสมบูรณ์
แต่เวลามีใครถามว่าจะไปไหนเนี่ยห้ามบอกไปหนองไซเด็ดขาดเลยนะ
ฮะถ้าบอกว่าไปหนองไซจะไม่ได้ปลากลับมาสักตัวเดียว
ต้องบอกไปหนองหัวนอนและชาวบ้านบอกบางทีเคยได้ยินเสียงเหมือนควายอาบน้ำ
ควายร้องอยู่แถวนี้ด้วยแต่พอเดินไปดูก็ไม่เจอค่ะ
เขาบอกว่าเอ๊ะจริงที่นี่มันก็มีเรื่องราวแปลกอยู่เหมือนกันนะ
มีเหตุการณ์คนศูนย์หายด้วยตามหาทั้งวันก็ไม่เจอ
ทั้งที่คนบอกว่าก็เห็นมาอยู่ริมสระนี่แหละ
แต่สุดท้ายแล้วกว่าจะเจอก็ไปอยู่ห่างจากสระออกไปแล้ว
บอกว่ามันมีเรื่องลึกลับอะไรแปลกแถวสระนี้เยอะค่ะ

ตามที่ลุงแกเล่าแต่ลุงแกไม่ได้เล่าว่าผีตัวนี้ลิ้นยาวขนาดนี้นะคะ

เป็นแรงอาถรรพ์ของเจ้าตีเจ้าทางเลยนะน้องเคยนี่มันเคยมีอาถรรพ์ตั้งแต่โบราณมากันว่า

กัน อ่าคืนกับวันนั้น
เนี่ยขี่จักรยานยนต์มาดูวัวดูควายแถวที่เกิดเหตุอยู่บ่อยนะฮะเพราะว่า
แถวนี้ก็จะติดกับพื้นที่ของเจ๊นกเขาอยู่แล้วนะครับ
ก็เคยเห็นขับรถกระบะบ้างนะฮะ คือเขาก็ยังแปลกใจว่าโอ้โห
ทำไมถึงขับรถพลาดตกลงสระน้ำจนเสียชีวิตแบบนี้ได้เพราะว่า
ก็เคยเห็นขับพวกรถโฟล์กลิฟท์ที่แบบในธุรกิจค้าไม้อะก็เห็น
ก็ชำนาญดี ยกไม้ อ่านี่ฮะเรื่องอาถรรพ์ที่สระน้ำแห่งนี้ชาวบ้านท่านนี้คุณ
ท่านนี้นะครับบอกกับเราบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีชาวบ้าน
เอารถแบ็คโฮลจะมาปรับที่ดินนะก็มาหลายครั้ง ทำไม่เคย
สำเร็จนะฮะบางทีรถดับเองก็มีรถเสียไปก็หลายคันอย่าง
ไม่ทราบสาเหตุ จนต้องบนบานสารกล่าวกับเจ้าที่ขอให้ขุดสระ
ให้ได้นะจะนำแพะสองตัวเอามาถวายเอามาบูชาถึงขุดได้
ผมนี่คนขวัญอ่อนนะฮะแต่ยังไม่ถึงขั้นหวาดกลัว ยังไม่ถึงขั้นหวาดกลัว
แค่ตกใจที่นาริสไม่ถามมาเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ
ก็ไม่รู้แต่เอ็นเรื่องเล่าอาตันแต่ก่อนนั้นนะมีรถ
มากุดนี้ถ้ารถแมคโครก็ เครื่องจะดับไปเลยตาย ครับ
รถแท็กเตอร์แม็กโกเสียเอาขึ้นไม่ได้
ว่าเพราะอะไรไม่รู้ทีหลังก็มีกำนันคนในบ้านนั่นน่ะ
คนกำนัน มาบนบานสารกล่าวเขาว่าให้ทำที่นี่ให้เสร็จ
เขาจะให้ กินแป๊ะสักสองตัวจนนั่นน่ะทำเสร็จ
ส่วนเรื่องคดีความเนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่รอก็คือผล
การชนะสูตรอย่างละเอียดของเจ๊นกนะฮะซึ่งศพ
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับพรุ่งนี้ครอบครัวจะรับศพ
เนี่ยแต่ว่าลูกจะรับไปที่นครสวรรค์ที่บ้านเกิดของ